นี้จะมีคนที่ได้พลิกชีวิตกำหนดเส้นทางของตัวเองใหม่อีกครั้ง
ด้วยทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

ที่จะได้รับล้านสุดท้ายไปจะเป็นใคร

ที่เราจะไปตามหาผู้โชคดีอีกหนึ่งท่าน
ที่จะได้รับรางวัลใหญ่กับทองคำมูลค่า หนึ่งล้าน บาท หนึ่งล้าน บาท

เพราะฉะนั้นเชิญทีมโกยเข้ามาเลย

มาถึงครั้งสุดท้ายครั้งที่สามแล้วนะคะ

คือการตามล่าตามหาหนึ่งในล้านของจริง

ทีมงานทำการโกยเลยครับ
โกยเลย

ก่อนนะคะ กระจายกันไปก่อนกระจายไปก่อนความโชคดีจะได้ทั่วถึงให้มันคละเคล้ากันไปก่อน ค่ะ สองสาวอยาก ให้
ตอน แม่ ตื่นเต้น ยิ้มยิ้มอย่างมีความสุขและอยากจะมอบโชคให้กับผู้โชคดี บอก ใช่ไหม

เรื่อย สูงสูงเลย

ฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองนะคะ
และมาจากทั่วประเทศทั่วทุกทิศเลย
เหนือใต้ออกตกภาคกลางมีหมด

พร้อมแล้วหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้ว
เราไปตามหาผู้โชคดีที่จะรับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทกันเลย

เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจะให้ทีมงานแกะออกมา
ตรวจสอบก่อนเบื้องต้นว่าถูกกติกาหรือเปล่า

จะต้องเขียนคำว่าตับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์
ส่วนฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าอ๋อขออภัยค่ะ
ถ้าเป็นฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบ

ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุล

ลุ้นระทึกจริงๆ เป็นช่วงเวลานา

คุณกรมบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่สามแล้ว

รู้สึกเป็นผู้มอบทองมอบเงินล้านให้กับคน
โอ้ ย ถูกต้องเลยค่ะ
ถูกกติกาใช่ไหมคะ เป็นยังไงครับคุณกบ ถูกกติกาครับลาย
มืออ่านยากนิดนึง นะครับเดี๋ยวผม
จะขอประกาศ อะพร้อมแล้วพร้อมแล้วมา มามาผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลทองคำมูลค่า
ล้านบาทจับแจกครั้งสุดท้าย

คุณอิทธวุฒิองอาจครับ
ยินดีด้วยค่ะ

คดีได้รับทองล้านทองที่สามคุณ อิทธิวุฒินะคะโอ้โห คุณ
ยากนิดหนึ่ง อิสวุฒินะครับ ช่วยช่วยอีกทีครับคุณอิสวุฒิ อิสวุฒินะคะ

เพราะหมายเลขโทรศัพท์ค่อนข้างชัดอยู่ ใช่แล้ว

ท่านนี้อ่านชื่อว่ายังไง

เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวทีมงานเราจะพยายามติดต่อหาผู้โชคดี
จะได้รู้ว่าเขารู้ตัวหรือยังว่าเป็นผู้โชคดี

ผู้โชคดีของเราในวันนี้ชื่อว่า

ยินดีด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะทีมงานก็ติดต่อ

เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยโฟนอินกันสดเลย
ตอนนี้คุณอนุวุฒิอยู่ในสายแล้วด้วย

ยืนยันหน่อยว่าตัวจริงเสียงจริง ชื่อและนามสกุลยังไงนะคะ ครับออ่างไม่

ฐอฐาน วอแหวนสระอุ

เปิดเปิด เปิดช่องไทยรัฐดูเลยครับ

ชื่อตัวเองหรือยัง พวกเราทั้งสามใช่ไหม อ๋อใช่เลยครับ
สุดยอดเลยทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
กำลังจัดต้นไม้อยู่อะครับ
จัดต้นไม้ เหรอทำอะไรทำงานอะไรอะคะ

อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ โคกวดก็ปักปัก

อำเภออะไรคะ

คือจะบอกว่าอย่างนี้ดิฉันเป็นคนโคราชเหมือนกัน

ใช่ค่ะดิฉันอยากเป็นคนโคราชมากเลยตอนนี้
เพราะเดี๋ยวยังไงนะทีมคาราวานนะ

คุณอัธวุฒิที่โคราชเลย
เออเตรียมตัวเลยนะ

ส่งไปประมาณสักร้อยฝาได้มั้งครับ

คิดไหมว่าตัวเองจะเป็นผู้โชคดีวันนี้
ไม่นึกเลยครับวันนี้กะว่า
วันสุดท้ายแล้วไม่ไม่นึกว่าจะเป็นเราด้วยซ้ำไปครับ
แสดงว่าทราบว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย

แต่คุณอัธวุฒิตอนนี้รู้สึกลองวางแผนได้เลยหรือยัง
ครับก็คงจะไปหาอ่าอะไรให้ ยังไงดี
สมองแล่นก่อนครับแล้วค่อยว่า

โอเคครับตามสูตรน้าแอดเลยนะครับ
ถ้ามีหนี้ใช้หนี้ให้หมดก่อน นะครับ ค่ะ
แล้วก็ค่อยเก็บเงินไว้ค่อยคิดครับ

ได้เป็นผู้โชคดี ได้รับทองล้านครั้งที่สาม ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะ ครับ ครับ เราต้องไปเจอกันแน่นอน
แต่วันนี้คุณกลมบอกว่ามีความพิเศษที่อยากจะบอกต่อด้วย
ครับก็เจ้านายผม ฮะ

ก็อยากจะชวนให้พบกับเจ้านายผมชื่อ
น้าแอดคาราบาว โอ้ น้าแอด น้าแอดจะมาบอกข่าวอะไรกับเรา เป็นข่าวดีหรือเปล่า งั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครั บ เฮ้ย เฮ้ย นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิไปครับพี่น้อ ง สวัสดีพี่น้องคนไทยท
คนครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกให้ทุกคนทราบ แต่ก่อนอื่นผมจะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีซะก่อนนะครับ ที่ได้ทองล้านและได้มอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
เป็นการขอบคุณพี่น้องที่ส่งฝากกันเข้ามาเราจะแจกทองล้าน
และมอเตอร์ไซค์อีกร้อยคัน คาราบาวแดงก็ยืนยันว่าจะขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้พี่น้องคนไทยได้มีเครื่องมือสร้างอาชีพ
และมีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
ส่งฝาบาวแดง สิบ บาทคุ้มกว่าและลุ้นมากกว่า
ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วพบกันนะครับ

ขอบคุณน้าแอดมากเลยนะครับพี่น้องครับ

เป็นการยืนยันถึงความสำเร็จที่ผมเพิ่งพูดนี่แหละ

คุณส่งมาได้เลยเพราะฉะนั้น กล่องที่อยู่ที่ร้านไปหย่อนต่อเลย
แจกต่อเนื่องไปอีกยังไงดี
ก็มาเจอกันทุกวันจนถึงสิ้นปีเลย

ว่าจะแจกมอไซค์อีก

เงินอีกสามล้าน โอ้ แจกของอีกสามล้าน แจกมอไซค์อีกทุก
วันแจกล้านทุกเดือนเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่คิดว่าโอ้โหวันนี้วันสุดท้ายท้อแท้

รายการตลอดข่าวรับรองว่าถ้าใครติดตามดู
ไม่มีพลาดกิจกรรมดีแน่นอน
สุดยอดดีใจมากนะคะ

เพราะว่าบาวแดงเขายืนราคาที่

บอกเลยว่า สิบ บาทนี้คุ้มกว่า
ได้ลุ้นมากกว่าเลยนะคะ

ขอบคุณคุณกมลดิษฐ์สมุทร โคจร รองกรรมการผู้จัดการบริษัท คาราบา ลตะวันแดง จำกัด มากๆเลย ขอบคุณ สำหรับ วันนี้ ค่ะ โอ้ วันนี้ตื่นเต้นมากๆ จริงๆ ค่ะ ขอบคุณ ทุกท่านมากครับขอบคุณนะครับแล้ว เราก็คงไม่ไปไหนไกลก็มาเจอกันทุกวันเหมือน เดิม และ ที่สำคัญขอบคุณ นะแอดด้วยขอบคุณนะ แอดด้วย ตื่นเต้นมากจริงๆและขอ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่าน